คุณผู้ชมคะเจ้าแม่ตะเคียนที่จังหวัดสุโขทัย
บอกว่าจะให้เลขงวดสุดท้ายหนึ่งสิงหาคม
แล้วก็จะหยุดเข้าพรรษาสามเดือน
ช่วงนี้ก่อนหยุดคนก็เลยแห่กันไปเลยค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าได้เลขมา
ถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลสองงวดซ้อนแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะหยุดยาวอีกงวดเดียวจะทำยังไงคนก็เลยแห่ไปดูเลขเด็ดกันเต็มเลยนะคะชาวบ้านจำนวนมากค่ะหลั่งไหลไปขอเลขเด็ดกับเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยสุวรรณหลังมีการเผยแพร่ในโลก
เที่ยวว่าที่ตำบลหนองย่าปล่องอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย
ขุดพบตะเคียนยาว สิบเก้า เมตร สิบเก้า เซนติเมตร
ในที่ดินร้างของผู้ใหญ่บ้านหญิงคนหนึ่ง
แล้วก็ทำพิธีอันเชิญไปให้ชาวบ้านได้สักการะกราบไหว้ขอพรกันนะคะ
บนพื้นที่สาธารณะกลางหมู่บ้าน
ชาวบ้านที่ไปกราบขอพรได้นำแป้งไปขัดถูค่ะ
ตะเคียนเนี่ยก็มีแป้งเต็มเลยค่ะ

คุณผู้ชมต้องบอกเลยนะว่าหนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ผลสลากินแบ่งรัฐบาลออก ห้าสาม
ชาวบ้านหลายคนบอกว่าเห็นเลข๕๓
ถูกหวยกันทั้งหมู่บ้าน ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ทิ้งท้าย
ก็เลยร่วมใจการรำวงรอบต้นตะเคียนค่ะ
ซึ่งในวันนั้นนายสุริยาเพชรสุขได้ถ่าย
คลิปแล้วก็นำไปเผยแพร่แล้วก็ลงข้อความว่า
บ้านผมรวยกันทุกหลังคาเรือน
พอมีการโพสต์ภาพภาพนี้ในโลกโซเทียลเท่านั้นล่ะ
คนก็ไปกันเยอะเลยเดินทางไปขอเลขเด็ดนะคะ
ตอนนี้คนเดินทางกันไปอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
คุณผู้ชมบางวันไม่มีที่จอดรถเลยนะ

ชาวบ้านในพื้นที่เขามีรายได้มากขึ้น
ขายน้ำขายอาหารขายผลไม้จนมีกำไรกันเป็นกรอบเป็นกรรมค่ะ
ต่อมาเนี่ยคุณผู้ชมคะเขามีการเข้าทรงนางตะเคียน
ก็เลยรู้ว่าชื่อเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยสุวรรณนะคะ
แล้วก็ขณะที่เข้าทรงได้หยิบสลากินแบ่งรัฐบาล

แล้วก็มีคนไปขอเลขเห็นเลขห้าสิบห้าบนลายไม้
ก็เลยมีการบอกต่อกันเท่านั้นแหละค่ะ
งวดที่แล้วจำได้ใช่ไหมล่ะสิบหกกรกฎาคมก็ห้าห้านี่ไง
โอ้โห ก็ถูกไงสองงวดซ้อนแล้ว
แล้วก็การเข้าทรงในวันนั้นเจ้าแม่ตะเคียนสร้อยสุวรรณบอกว่า
จะให้โชคแค่สามงวดเท่านั้น

ชาวบ้านก็เลยเตรียมพร้อมให้คนเข้าทรงอีกครั้ง
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ค่ะ
งวดที่สามงวดสุดท้ายพอดีค่ะแล้วก็หยุดยาวสามเดือนนะคะ

ยังมีเวลาไหมยังไม่สิบโมงอาจจะเดินทางไปกันทันนะ